มาดูกันต่อนะคะกับสาวสวยคนนี้
คนนี้ก็สวยไม่แพ้กันยิ่งโสดก็ยิ่งสวย

สำหรับสาววุ้นเส้นวิริธิภานั่นเอง

เอาเล่ามาสิเล่ามาเลยรู้อะไรพูดมา ไม่ต้องแอปนะคุณผู้ชม
พูดตรงนี้เลยถึงว่าวุ้นเส้นจะตอบว่ากั๊กเกิ๊กเลยค่ะ
เป็นใครมาจากไหน เป็นแฟนกันค่ะ จบ
สัมภาษณ์เขากั๊กนะคะแต่ดิฉันบอกเลยว่าเป็นแฟนใหม่ค่ะ

ก็ไว้ก่อนเพราะว่าเวลาแบบมีทีเราต้องแน่ใจจริงว่ามันดีจริง

แต่ว่าถ้าตอนนี้เราแบบขอแบบเวลาให้ดูเรื่องอื่นไปก่อนดีกว่า
มันยังไม่แน่ใจมากกว่าค่ะว่ามันจะเป็นยังไง
วุ้นก็แบบค่อยช้าอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็

ครั้งนี้วุ้นอาจจะค่อนข้างแบบระวังตัวเองนิดนึง
เพราะว่าก็เจออะไรหลายอย่างมาเยอะตามประสบการณ์ต่าง ค่ะ
พี่แจ๊คเขาไม่เห็นพูดเลยอะ

เออไม่เชื่อก็เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็เปิดตัวนะคะ
แต่ว่าต้องบอกว่าคุณไฮเนี่ยเขาก็หล่อน่ารักนะคะ
คุณพกซึ่งเป็นแฟนเก่าของน้องน้ำชา
จริงแล้วเขาก็รู้จักมักจีมาตั้งนานนะคะ
เสน่ห์แรงมากหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่มาจีบ

นะคะแต่ว่าก็ยินดีกับเธอแหละค่ะ

เราจะหกลบสักเท่าไหร่เข่าเราจะถลอกสักเท่าไหร่
เราก็สามารถจะพบรักใหม่ได้นะคะ

แม้ว่าจะพลาดหวังเรื่องความรักค่ะ

อกหักแล้วก็คิดว่าจะไม่มีทางพบรักใหม่แล้ว
ว่าวันนี้เธอยังไม่ได้พูดอะไรมากก็ตามนะคะ